เรื่องนี้เขาบอกว่าหมูแพงอะเข้าใจแต่มันเกี่ยวอะไรกับข้าวอะ
เขาไปซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งมาคุณผู้ชม
รวมแล้วหมูเจ็ดไม้ข้าวเหนียวสามห่อห้าสิบบาท
ลองไปดูข้าวเหนียวที่เขาได้กันหน่อยนะคะ

ใช่เขาบอกว่าสงสัยจะเป็นข้าวเหนียวแบบใหม่
ข้าวเหนียวสไลด์แบบบางเฉียบแบบบางเฉียบ
หรือว่าอย่างนี้คือแม่ค้าเขาไม่ได้ตั้งใจจะใส่ข้าวเหนียวแบบนี้
คือใส่มาเต็มแหละแต่พอดีทำร่วง
รถบรรทุกมันทับก็เลยแบนแต๊แบบนี้

มันมีเนื้อข้าวหรือเขาดูดสุนยากาศออกไปหรือเปล่า

คือเอาเป็นว่าคนไปซื้อเขาบอกว่า
ห่อละห้าบาทได้มาเท่านี้แล้วตอนนี้มันสะท้อนอะไรบ้างคุณ
มันเกินไปไหมอะปากท้องมันยังไงล่ะ

คนที่ถ่ายคลิปนี้นะคะชื่อว่าคุณเบสค่ะ
เขาบอกยุคนี้แหม่มันเล็กไปหมดจริงนะ

พ่อค้าคือขายกะเอารวยจริงเลยเหรอพี่

คุณเบสไหนเล่าให้ฟังหน่อยมันยังไง
ไอ้หมูปิ้งกับไอ้ข้าวเหนียวบางเฉียบเนี่ย
ก็บอกวันอาทิตย์ผมกับครอบครัวเนี่ยไปทำบุญที่วัดบางพลีใหญ่
หิวก็เลยเออเห็นข้างวัดเขามีขายข้าวเหนียวหมูปิ้ง

ข้าวเหนียวสามห่อหมูปิ้งเจ็ดไม้

จังหวะหยิบมาจะกินเท่านั้นแหละค่ะ

เขาบอกว่าถ้าจะให้เปรียบเทียบว่าน้อยขนาดไหน
ก็คือเอาง่ายหนึ่งคำต่อหนึ่งถุงอะ

ทีนี้ก็มีคนเอามาคอมเมนต์ในคลิปนี้เหมือนกันนะคะว่า

คุณเบสบอกว่าผมไม่ได้ทำคอนเทนต์

ไปเลยที่วัดบังพลีใหญ่ไปดูเขาขายทุกเช้า
ไปดูเลยว่าเขาขายไอ้ข้าวเหนียวเนี่ย

เขาอยากที่จะฝากไปบอกถึงคนขาย

แต่ช่วยขายให้สมราคาด้วยได้ไหม
เศรษฐกิจแบบนี้ไม่ใช่แค่คนขายหรอก

หมูน่าจะห้าบาทครับถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดครับมัน

ในราคาห้าบาทผมว่ามันน้อยไปครับพี่

มันก็จะหนาหนาประมาณนี้เลยครับ อ่า
อันนี้คือมันมันน้อยมากครับพี่มันประมาณนี้เองครับ
อยากจะบอกว่าเข้าใจครับเศรษฐกิจยุคนี้มันแพงครับ
แต่คือว่า คือใส่ให้มันคุ้มกับราคาห้าบาทหน่อยครับ
คือว่าคนเขาจะได้ไม่มองว่ามันน่าเกลียดครับพี่

คือของกินไม่มีใครที่จะไปเหยียบแล้วเอามาสร้างเรื่องหรอกครับพี่ นั่นจริงคนซื้อหมูปิ้งข้าวเหนียวกินเนี่ยถ้าหมูมันแพงเนี่ยก็อัดข้าวเหนียวเข้าไปให้อิ่ม แต่คราวนี้มันอัดข้าวเหนียวไม่ได้แล้วถ้าขายขนาดนี้นะ เออนะครับฝากให้หน่วยงานเข้าไปดูแลหน่อย ใช่ค่ะ